คุณผู้ชมถึงแม้เราจะอยู่ในยุคสมัยที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปนะ
แต่เรื่องของคุณสัยมนต์ดำมันก็ยังคงมีอยู่นะ

แล้วก็มีคนร้ายแล้วกันเป็นกลุ่มคุณสายมนต์ดำนี่แหละ
เขาไปขุดศพเด็กเป็นเด็กไตโหงที่ถูกฝังเอาไว้
ขึ้นมาเจาะเอากระโหลกไปไปทำปั้นเน่ง

ถูกต้องเราจะเห็นจากภาพยนตร์นะแต่ว่าเรื่องจริงมันก็มี
เอากระดูกตรงหน้าผากไปไปทำเป็นปั้นเน่งเป็นศพเด็กของเด็กหกขวบที่เขาตายโหง
แล้วคุณยายของเด็กเนี่ยโอ้โหคือร้องไห้คือแบบ
หลานตายไปแล้วยังจะทำกับหลานแบบนี้อีกเหรอ
ก็ต้องตามล่ากันไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มคนกลุ่มไหนที่ไปทำแบบนี้นะฮะ
ยายที่พูดถึงคือนางอุรายรัฐสุวรรณหงษ์อายุ สี่สิบห้า ปี เข้าไปแจ้งความกับ
ตำรวจบอกว่าเนี่ยนะศพของหลานชายเด็กชายสุกลวัฒน์อยู่ศรีเจริญ
หรือว่าน้องก้าวอายุหกปีเก้าเดือนหลานชายเสียชีวิตจากการจมน้ำตาย
เมื่อเดือนมกราคมปีนี้เอง ต้นปี ค่ะ คุณผู้ชมขออนุญาตเบลอภาพนะ
คืออันนี้เห็นใช่ไหมว่าเขาเจาะที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ผนังหรืออะไรนี่กระโหลก กระโหลกครับคุณผู้ชม
นะฮะน้องจมน้ำตายแล้วเขาก็เลยเอาศพน้องเนี่ยไปบรรจุเอาไว้ในเบ้าปูน
ทำไมถึงต้องเอาศพน้องไปไว้ในในนี้ เออหลายคนก็ถามทำไมไม่ชาปนกิจเลย
เขาเก็บศพไว้หนึ่งปีจะรอให้ครบหนึ่งปีก่อน
เพราะว่าตามความเชื่อของของชาวอีสานเนี่ย
คือเขาบอกว่าต้องเก็บเอาไว้
แล้วก็รอให้แม่ของน้องคนนี้ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย

จะได้ให้แม่ออกมาทำพิธีให้กับลูกเขา
คือเหมือนเขาบอกว่าเป็นความเชื่อของชาวอีสาน
ว่าคนที่ตายผิดธรรมชาติตายผิดปกติเนี่ย

ก็ต้องเก็บให้เหมือนอารมณ์มันเย็นก่อนอะไรอย่างนี้

ให้ครบหนึ่งปีแล้วก็รอให้แม่ออกจากคุกด้วย
ที่เก็บศพน้องเนี่ยเอากระโหลกไป
เชื่อว่าน่าจะเป็นแก๊งคุณสัยมนต์ดำแหละที่เอาไปทำเป็นปั้นเน่ง
เป็นของของขลังของอะไรเขาเนี่ยนะครับ
คุณยายบอกว่าเพิ่งจะทำบุญให้กับน้องให้กับหลานครบร้อยวันไปเอง
วันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละนะ
เมื่อสองวันก่อนเนี่ยหลวงปู่ถนอมเจ้าอาวาสวัดเองก็ให้ชาวบ้านไปบอกว่า
เบ้าที่บรรจุศพน้องมันแตกนะไปโบกปูนซะให้มันเรียบร้อยละกัน
ก็เลยมีการนำอุปกรณ์ไปโบกปูนเบ้าให้กับหลานใหม่เบ้าเก็บศพเนี่ยนะฮะ
พอส่องดูศพเอ้าทำไมลักษณะเหมือนศพนอนตกหมอนอยู่
ทั้งที่ตอนเอาไปเอาไปใส่ไว้เนี่ย
ก่อนจะพบว่าอ้าวถูกเจาะเอากระโหลกหน้าผากไป
กระดูกหน้าผากข้างหน้าเลยเป็นรูอย่างที่เห็นในภาพที่เราเบอร์เอาไว้เนี่ยนะ
คุณยายบอกว่าตอนน้องก้าวมีชีวิตอยู่เนี่ย
รักหลานคนนี้มากรักปานแก้วตาดวงใจ
พอรู้ว่าจมน้ำเสียชีวิตก็ร้องไห้แทบขาดใจ

พอรู้ว่าคนมาทำแบบนี้กับศพหลานอีก
ไปลักไปเจาะเอากระดูกหน้าผากอีกไปทำคุณสายมนต์ดำ

คือเขาบอกว่าอย่างพวกความเชื่อคุณสายมนต์ดำใช่ไหมคะ
การที่เอากระดูกหน้าผากไปทำปั้นเน่งเนี่ยนะ

ที่ดังคือแม่นาคพระขนงจำได้ไหม
คือต้องสะกดวิญญาณเอาไว้ในกระดูกปั้นเน่งนี้
แล้วก็เหมือนค่าความตามความเชื่อนะคะ

ให้มาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไร

นะฮะทีนี้คุณยายก็เลยฝากแล้วกัน
ฝากกลุ่มคนที่มาเอากระโหลกของหลาน

แล้วก็อยากจะให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ให้ได้นะครับ
เพราะว่าผู้กองเพื่อนกับว่ามันอารวาสแล้ว
เริ่มอารวาสแล้วแต่ว่ามันบ่มีผู้ใดกล้าแจ้งความ
แสดงว่าน่าจะไปทำแล้วหลายพื้นที่
แต่ยังไม่มีคนกล้าแจ้งความนะฮะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อนนะครับผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานี
ก็ลงพื้นที่ไปเลยพร้อมกับไปสอบปากคำพยานบุคคลพยานแวดล้อม
แล้วก็ไปหาวัตถุพยานแล้วก็นำพระสารวุฒิอัคธรรมโมอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นพระลูกวัดส่งเสริมธรรม พาตัวพระเนี่ยไปค้นกุฏิ
ซึ่งห่างออกไปจากเมนสักสองร้อยเมตรไม่น่าเชื่อ
กุฏินี้ไปพบค้อนปอนเลื่อยแฉลงสว่านไฟฟ้า
ค้อนตอกตะปูซึ่งทั้งหมดเป็นอุปกรณ์การก่อสร้าง
อยู่ในกุฏิพระ ในกุฏิพระรูปนี้
นอกจากนี้ก็ยังไปตรวจค้นกุฏิปูนชั้นเดียวพบพระเครื่องจำนวนมาก
แล้วก็รูปประคำกระปุกพลาสติกบรรจุของเหลวคล้ายกับไขมันสีขุ่นข้น
ไขมันที่ได้จากอะไรก็ยังไม่ทราบนะฮะคนบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
เอาจากการลนที่คางศพหรือเปล่าหรือยังไง
แล้วก็วางในห้องไว้สองกระปุกในกุฏินะครับ
ซึ่งพระสารวุฒิอ้างว่าอันนี้มันคือยานวดคลายกล้ามเนื้อ
ยาแก้ปวดไม่ได้เป็นไขมันที่มันได้จากอะไรทั้งนั้น
ตำรวจก็บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมีการชับมีการกำชับทุกสถานีในพื้นที่นะครับ
ตรวจสอบทั้งที่วัดทั้งสู่สารป่าช้าทุกแห่งเลยว่ามีกลุ่มคนร้ายไปก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า
เพราะว่าคือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะปี สองพันห้าร้อย
มันมีกลุ่มคนร้ายลงมือก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว
หลายพื้นที่ด้วยแล้วตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าคนร้ายกลุ่มนั้น
แล้วที่โดนจำคุกอยู่เขาพ้นโทษออกมาแล้วหรือยัง
ซึ่งจริงน่าจะพ้นแล้วเหมือนกันเพราะว่าโทษจำคุกเนี่ยมันไม่ได้นาน ไม่ได้นานไม่ได้นาน
ถ้าพ้นมาแล้วก็แสดงว่าน่าอาจอาจจะนะ
อาจจะเป็นคนร้ายกลุ่มนั้นที่เคยทำแบบนี้เมื่อปีห้าแปด
ออกมาแล้วก็มาทำอีกอีกเลยเหรอเออมาทำอีกแบบนี้นะครับ
เพราะว่าตอนนั้นสารพิพากษาจำคุกเพียงแปดเดือน

ต้องออกจากคุกมาแล้วก็เลยต้องไปตรวจสอบว่า
คนกลุ่มนั้นออกมาแล้วแล้วมีพฤติกรรมเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ
ก็คนเขาจากไปแล้วอะนะคะก็จริงอย่าหากินกับคนตายเลย